ถามเรื่องแอนก่อนแล้วกันเขาออกมาขอโทษผ่านสื่อแล้วกับเรื่อง ราวที่เกิดขึ้น อ๋อ
นะครับ ครับ แต่ว่า ลุคใหม่ตัดผมใหม่ อ๋อก็ จริงก็อยาก
อยากเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับเพราะว่าไว้ผมยาวมาสี่ปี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

พักตัวกับพักใจแป๊บหนึ่งครับ กับคนที่เป็นข่าว ครับ

ก็ไม่อยากพูดถึงพาดพิงคนอื่นครับนะครับ

เรามางาน iRobot นะครับวันนี้ครบรอบ ยี่สิบ
มี ยี่สิบ ครับ ซึ่ง น้อยนิดนึง ว่า ไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่าอะไรครับมัน
จริงก็อยากถ้าถามถึงผมผมก็จะพอตอบได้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

จริงๆไม่ใช่ผมมองนะครับจริงๆมีใครอยากจะมองผมมากกว่านะครับ
อย่างที่บอกว่าขึ้นอยู่กับบุพเพแล้วก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาด้วยครับก็
ถ้าใคร สนใจมองผมได้เนี่ยผมก็เป็นเกียรติแล้วครับ

ตอนนี้คงไม่มีใครกล้าแนะนำผมครับ
ก็อย่างตอนนี้ก็เน้นเรื่องงานอย่างเดียวแล้วก็
ส่วนใหญ่ก็จะอยู่มีมีหน้าที่รับผิดชอบอยู่แล้วที่ต้องทำ
มีงานต้องดูแลมีคนต้องช่วยดูแล
กลัวจะเลยไว้โอ้โหพูดซะดูหมดหนทางแล้วนะ
ก็หวังว่าคงจะมีคนพิจารณาผมนะครับ
แต่ก็เอ่อเอาไว้เป็นเรื่องของอนาคตแล้วกัน

เรามาพูดถึงงานเขาดีกว่าไหมครับ iRobot นะครับ
ก็ ขออนุญาตขออนุญาตถามนิดนึงถ้าเกิดจะมีรักครั้งใหม่

ในการตัดสินใจว่าจะคบกับใครอะไรอย่างเงี้ยคือ จริงๆจ
จริงทุกคนเนี่ยก็คู่รักอะครับ
สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือเรื่องของคนสองคนนะครับ
จริงๆแล้วต้องเขารักเราเรารักเขา

แล้วครอบครัวเนี่ยพร้อมที่จะเข้าใจอยู่แล้วนะครับ

เพราะเรื่องของคนสองคนมีรายละเอียดมากมายนะครับ
ก็ก็นั่นแหละครับ
พี่กึ้งก็ยืนยันว่าตลอดเวลาเรื่องความรักของเรา
คือครอบครัวไม่มีส่วนในการตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นใช่ไหมคะ?
คือก็ไม่ถ้าถ้าผมเนี่ยครับ
ก็ไม่ไม่เราให้คอมเมนต์คุยกันได้

แล้วทุกคนก็เคารพการตัดสินใจของผมอยู่แล้ว

โสดครับ โสดสนิทไหมคะพี่?

เราก็จะบอกเลยว่าเฮ้ยหยุดก่อนนะ

เดียว เจ็บนิดนิดนะเจ็บนิดนิดนะเจ็บ
คุณแอนใช้ความเป็นเพื่อน
มาสัมภาษณ์ตัดสินผม
หลานของผมอายุแปดขวบปี

เมื่อสักครู่เนี่ยปล่อยกันไปเจ็บนิดนะ

เจอคุณกึ้งเฉลิมชัยก่อนหน้านี้
อย่างที่คุณผู้ชมได้ทราบกันไปเราได้ปล่อยคำสัมภาษณ์ของทั้งคุณวุ้นเส้นคุณเจนี่และคุณแอนอลิชา
ซึ่งมีการแบ่งทีมแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะคุณผู้ชม
ล่าสุดเจอตัวคุณกึ้งเฉลิมชัยอย่างที่เชอรี่บอกไป
ไม่เจ็บนิดนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเขาออกมาเคลียร์ถึงประเด็นที่เกิดขึ้น
ที่บอกว่าไม่เจ็บนิดเนี่ยผลกระทบเนี่ยมันไม่ได้ถึงแค่ตัวเขา
แต่มันลุกลามบานปลายไปถึงครอบครัวคุณพ่อรวมไปถึงหลานวัยแปดขวบของเขา

ถูกต้องนะคะคือเขายอมรับเลยว่าเสียงตำหนิจากโซเชียลเนี่ย
ส่งผลกระทบมาถึงตัวเองและครอบครัว
ยืนยันนะคะว่าจบความสัมพันธ์กับคุณเจนี่เนี่ยด้วยดี
และที่ผ่านมาก็ให้เกียรติกันมาโดยตลอด
แต่ที่ดูจะยังไม่จบก็เห็นจะเป็นคำสัมภาษณ์ของแอนอลิชา
ที่แรงสุดจนตัวบอกไม่แฟร์
ไปวัดกันเลยแบบคำต่อคำค่ะ
ก็อยากจะให้
คนไปโฟกัสว่าต้นเหตุมันเกิดจากอะไร
อย่าเอาอย่าพยายามให้คนที่เขาเคยรักกันเป็นเพื่อนกันเป็นอะไรอย่าง
เนี้ยแบบมันต้องมาต้องมาต้องมาแบบไอ้นั่นเพราะผู้ชาย แล้วผมขอยืนยันว่าผม ไม่เคย
ทำผิดต่อคุณเจนนี่ แล้วขอให้ความมั่นใจว่าเราสองคนเนี่ยไม่ได้
ผิดต่อกันและกัน เราก็จะบอกเลยว่า เฮ้ย หยุดก่อนนะ ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นอย่าลืมนะ เพราะว่า เลว คุณแอนใช้ความเป็นเพื่อน มาสัมภาษณ์ตัดสินผม
ผลที่กระทบเนี่ยไม่ใช่แค่ผมคนเดียว ถ้าผมคนเดียวผมยังพอรับได้
แต่กระทบถึงคนที่ผมรักครอบครัวผมนะครับ
มีคนมาคอมเมนต์สาบแช่งคุณพ่อผม ใน ไอ จี
หลานของผมอายุแปดขวบนะครับก็ มามีเพื่อนล้อมาบอกว่า
ถามผมว่าทำไมคุณอาเป็นคนเลวเหรอ
ยังบอกด้วยถ้าเจอนะ จะเดินเข้าไปเคลียร์ อืม ทำอะไร
เคลียร์ให้เคลียร์ให้เขาก็รู้จักด้วยอะไรอย่างเงี้ยว่าทำอย่างไม่โอเคไม่ถูกต้อง คุณ
แอนมีความพยายามที่จะโทรหาผม

แต่ว่าได้เน้นย้ำว่า ขอโทษได้ทุกอย่าง
ยกเว้นที่จะขอโทษผ่านสื่อ
ผมคิดว่าแบบนี้ไม่ค่อยยุติธรรมกับผมเท่าไหร่
คุณกึ้งก็บอกว่าไม่แฟร์นะถ้าจะว่ากันว่าออกสื่อ
แต่ว่าพอจะมาขอโทษเนี่ยขอโทษหลังสื่อได้อย่างไรนะคะ
ทางด้านของคุณแอนอลิชาตอนนี้เก็บกระเป๋า
ไปพักผ่อนกับลูกสาวและสามีที่ไปเรียบร้อยแล้ว
พร้อมกับข้อความสั้นแต่ว่าเข้าใจง่าย
เขาบอกไว้ว่าหนีความวุ่นวายในเมืองกรุง
คือจริงแล้วคุณแอนอลิชาคุณภูริเนี่ย
เขาก็มีรีสอร์ทอยู่ที่ปายก็เลยหอบครอบครัวนะคะ
พักผ่อนกันที่นั่นแต่อย่างที่บอกกันไป
ก่อนหน้านี้คุณแอนอลิชาเคยออกมาเคลียร์
เป็นกาวใจให้กับเพื่อนทั้งสองคน
คุณวุ้นเส้นคุณเจนี่เขาบอกเอาไว้ว่า

แต่ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวต้นเหตุ
ต้นเหตุจริงแล้วเนี่ยคือผู้ชาย
พอคุณกึ้งทราบแบบนี้ปุ๊บ
มันก็มีหลายกระแสเข้ามาโจมตีบนโลกโซเชียล
อย่างที่คุณกึ้งได้บอกไปว่ามันส่งผลกระทบต่อครอบครัว
ถ้าตัวแค่ตัวเขาเองเนี่ยไม่เป็นไรเขาว่าไว้
เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าถ้าคุณแอนเดินทางกลับมาจากปายเนี่ย
จะมีอะไรคืบหน้ามีการขอโทษผ่านสื่อหรือเปล่า
หรือจะไม่ขอโทษหรือจะอะไรก็ว่ากันไป
เชื่อว่าหลายคนอยากจะยังติดตามอยู่ว่าจะจบยังไงสำหรับเรื่องนี้
เจนี่เขาคนต้นเรื่องเนี่ยเขายกมือไหว้สื่อเลยนะ
บอกว่าเจนี่ขอร้องขอให้จบเถอะเรื่องนี้เจนี่อยากจบแล้ว

เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายด้วยนะคะ
เอาล่ะหายใจกันให้โล่งหน่อย